ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักหากยังไร้คู่
ปลายปีนี้ก็ยังไม่มีวี่แววเรื่องรัก มิตรต่างเพศที่คบหาก็เป็นแค่มิตรธรรมดา
ไม่มีอะไรคืบคนมีคู่ยังต้องอยู่ห่างกัน
ไม่มีโอกาสหวานชื่นส่งท้ายปี สุขภาพไม่มีอุบัติเหตุรุนแรงใด
แต่อาจพลัดตกหกล้มทำให้เจ็บเคล็ดขัดยอกฟกช้ำ
ช่วงบั้นเอวท้องน้อยอาจเป็นโรคเบาหวานโรคไต
หรือกระเพาะปัสสาวะทำงานไม่ปกติ การเงินจะได้ผลประโยชน์จากการลงทุน
หุ้นส่วนแต่ก็จะจ่ายเงินกับรายจ่ายที่เลี่ยงไม่ได้
มีเกณฑ์ผิดพลาดจากการเซ็นชื่อในเอกสารทางการเงินหรือทรัพย์สินให้ระวังไว้ด้วย
การงานจะได้รับเกียรติยศคนนับหน้าถือตา
บริวารรุ่นเก่าจะทำงานให้อย่างดีบังเกิดผลประโยชน์
คนงาน คนรับใช้ เพื่อนร่วมงาน มีบทบาทสำคัญ
ให้ธุรกิจการงานสำเร็จลุล่วงอย่างดี ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อัมพรสำนักโหรอุตราศาสตร์